เคยใช้สะดวกนะคุณคือบางทีเข้าไปดู
เป็นผลิตภัณฑ์ความงามบริการต่างคือมีครบ
มีทุกอย่าง อาหารนวดส่วนใหญ่ไปนวดกับคุณแม่
ซื้อคูปองไป นวด แล้ว มันจะได้ ส่วนลดใช่ไหมมีโปรโมชั่น ด้วยซื้อคูปอง เป็น ดีลมันสะดวก จริงๆ
ก็รวมถึงประเทศไทยด้วยคือ ปิดแบบฉุกเฉิน ค่ะ
คือไม่ได้มีการไม่ได้มีข่าวลือออกมาก่อน
ไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าอะไรอยู่ได้ยินมาเลยว่าปิดแล้วนะได้ยินแบบนี้
คนที่ซื้อดิวไปแล้วซื้อ คูปองอะไรกันไปแล้วเนี่ยอืม
เขาก็ได้รับผลกระทบสิเอาอยู่ดีปิดติดต่อกลับไปก็ติดต่อไม่ได้
ก็จะเป็นการแชร์เรื่องร้องเรียนแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
เปิดไม่ถึงหนึ่งวันมีคนติดตามกว่า สองพัน คนนะคะ

ส่วนการตรวจสอบเนื้อหานั้นก็พบว่าร้านค้าจำนวนหนึ่ง
เขาประกาศงดรับคูปองแล้วค่ะจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ทางสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือสพท.
ถึงประเด็นทางกฎหมายและแนวทางในการดำเนินการนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าตามพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
ดังนั้นธุรกรรมที่เกิดขึ้นผ่านเว็บไซต์นี้
ถือเป็นธุรกรรมระหว่างร้านค้ากับผู้บริโภคโดยตรง
ร้านค้าไม่สามารถปฏิเสธการใช้คูปองได้

แต่ในส่วนของลูกค้ากับสถานบริการอื่น
คนที่สามเนี่ยยังต้องดิวกันได้อยู่นะ
ข้อเสนอไม่ว่าจะเป็นดีลเป็นคูปองต่าง
คือร้านค้าเป็นโปรโมชั่นของทางร้านค้าเอง ใช่
เพื่อให้คนเข้ามาดูแล้วก็ซื้อผ่านทางนี้
ดังนั้นร้านค้าหรือสถานให้บริการต่างกับตัวลูกค้ายังต้องดิวกันอยู่นะ

คุณสุรางคณาวายุภาพผู้มนุยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
หรือสพทอบอกว่าธุรกรรมระหว่างเจ้าของสินค้าบริการและผู้บริโภค
เกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ตามกฎหมายแล้วนี่ไงอย่างที่เราอธิบายไป

ดังนั้นลูกค้าก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายในการฟ้องร้อง
โดยแนะนำแบบนี้นะคะให้ยื่นหนังสือหรือดำเนินการทาง
หรือบริการคืนโดยเร็วที่สุด สามารถแจ้งไปได้ที่ธนาคารเจ้าของ
ก็ได้ สพทอจะประสานทำงานร่วมกับสคบ.
หรือสายด่วนสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหกหก โทรไปได้ทั้งสองหมายเลข
ก็เตรียมข้อมูลไว้เลยโทรศัพท์ไปเลยเดี๋ยวเขาก็จะมีการสารต่อให้นะคะ
กรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็บอกว่าจะเร่งทำหมายเหตุ
เพื่อแจ้งเตือนให้ผู้บริโภคระวังการทำธุรกรรม
เพราะว่าได้ยุติการค้าออนไลน์ไปแล้ว
บริษัทต้องแจ้งยกเลิกกิจการค้าออนไลน์ไปที่กรมภายใน สามสิบ วันนะคะ
เรื่องต้นตอนนี้ถอดเครื่องหมายรับรองการมีตัวตนและความน่าเชื่อถือ
เมื่อคืนนี้เนี่ยไทยรัฐนิวส์โชว์สัมภาษณ์ทางสคบท่านเลขาสคบนะคะ
ของผู้ถือหุ้นเป็นคนไทย
ดังนั้นเนี่ยเขาก็สาวไปเลยเขาบอกชื่อมาเลยนะสองชื่อว่าเป็นใครบ้าง
ว่าเกิดอะไรขึ้นขั้นตอนแรกก็คือจะมีการพูดคุยกันก่อน

ถ้าขั้นตอนแรกเจรจากลายเกลี่ยกันได้คืนเงินอะไรกันได้เรียบร้อย
ก็ไม่ต้องฟ้องร้องอะไรกัน ถ้าไม่ยอมไกลเกลี่ยไกลเกลี่ยกันไม่ได้
ขั้นตอนที่สองก็ต้องมีการฟ้องร้องดำเนินคดี
ตอนนี้ผู้ที่ได้รับผลกระทบโทรไปได้ที่สคบเลยนะคะ
สคบบอกว่ามีคนโทรศัพท์เข้าไปร้องเรียนจำนวนนึงแล้ว
จะรวบรวมให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีให้
แต่ถ้าไกลเกลี่ยกันได้ก็จะจบจ่ายเงินคืนก็จบก็เป็นสองขั้นตอนตามนี้
จะไปนำตัวมาดำเนินคดีได้ไหมจะยากไหมยังไง
ท่านยืนยันแล้วว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ถือหุ้นเป็นคนไทยค่ะ
ยังมีการลงสินค้ามีการลงราคาประหนึ่งว่ายังซื้อได้ใช้ได้ปกติ

แต่ตอนนี้ก็รายงานข่าวกันให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน